คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนหน่อย
คนที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยเขาเป็นกาดของสถานบันเทิง
ปกติจะมีแต่นักเที่ยวเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมว่าถูกกาดทำร้ายใช่ไหม

จำชื่อตัวเองไม่ได้อีกแล้ว นี่อย่างนั้นเลยเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
นี่หน้าร้านนะหน้าร้านนี่ถูกถอดเสื้อเห็นคนถอดเสื้อเห็นไหม
ถอดเสื้อนั่นนักเที่ยวนะค่ะแต่ไม่รู้ใครต่อใครนักหนานี่เห็นไหมฮะ
แต่เหมือนกาดล็อกคอเดินออกมาใช่ไหม มีเสื้อกกเสื้อกั๊กอะไรด้วย
เหมือนกับเขาก็อ่าดึงคนถอดเสื้อออกมานอกร้านค่ะอ่า
แต่จังหวะตรงนี้ชุลมุนวุ่นวายคนถอดเสื้อก็เลยพุ่งเข้าไปหาหนึ่งในกาด
ของสถานบันเทิงตรงนี้ที่จังหวัดลำพูนนะครับ
นี่นี่จังหวะตรงนี้นะนี่บีบคอคนใส่หมวกดำยกขึ้นมาแล้ว บีบอย่างนี้ นี่นี่นี่
คือคนที่เป็นกาดเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาโดนตบไปสองที
โอ้โหนี่เขาจะฉีกหน้ากันเลยหรือยังไง นั่นสิคะคือดึงแบบสุดแรงเลยอะ

หลายคนสังเกตอะไรรู้ไหมพี่อุ๋ย

อืมผมสั้นมาเลยอะผมสั้นแบบ
คนอื่นจะใส่เสื้อกั๊กที่เขียนกาดอยู่ใช่ไหม

แล้วก็คนอื่นเนี่ยนี่บางคนก็ผมสั้นนะยืนจับกลุ่มกันอยู่นะ
นั่นอะผมสั้นกันหมดเลยผมแหม่มัน ทรงนี้มันฮิตเหรอคะหรือว่ายังไง
ปกติมีแต่นักเที่ยวโดน นี่นานๆจะเห็นกาดโดน
เดี๋ยวพี่กาดจะฟังอยู่ คือปกติมันเห็นอย่างนี้จริง
ใช่ปกติจะเห็นว่านักเที่ยวมาร้องเรียนว่ากาดทำร้ายร่างกาย
แต่นี่กาดโดนเห็นไหมฮะ
ผู้ชมครับนี่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งนะฮะ
ของวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมามันก็ผ่านมาหลายวันแล้วล่ะ
แต่คนที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกคดีมันไม่คืบหน้า
เขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นกาดของร้านอายุสามสิบปี
ชื่อต้นไผ่ค่ะพี่ต้นไผ่นะ

หน้าร้านเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความ
ท้องที่เกิดเหตุคือสพนิคมอุตสาหกรรมอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
นี่ผ่านมาก็หลายวันแล้วจนวันนี้วันที่สิบหกแล้วนะยังเงียบนะฮะ
เรื่องยังเงียบเลยนะฮะคือต้นไผ่บอกว่าช่วงเกิดเหตุคือช่วงใกล้ปิดร้าน
แต่มีพนักงานในร้านเนี่ยมาบอกเขาในฐานะที่เป็นกาดของร้าน
บอกพี่มีลูกค้าเนี่ยถอดเสื้อเต้นอยู่ในร้าน
เขาก็เดินเข้าไปเชิญผู้ชายคนนี้ออกนอกร้าน ค่ะ
ทำให้ผู้ชายคนนี้กับเพื่อนที่มาด้วยกันไม่พอใจ
กระชากเสื้อเขาในร้านแล้วถามว่ามึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
ไผ่บอกผมก็ตอบกลับว่าผมไม่รู้หรอกคุณเป็นใคร
แต่คุณจะมาถอดเสื้อเต้นแบบนี้ในร้านไม่ได้
ฝั่งนั้นบอกเลยว่าเป็นใคร เป็นใครอ๋อตกลงจำได้เนอะว่าตัวเองเป็นใคร
บอกเป็นตำรวจ ระดับสารวัตร แล้วคนในกลุ่มก็กระชากกาดออกไป แล้ว แล้ว
บอกไปเคลียร์กันข้างนอก แล้วก็ตามภาพเลยฮะ
ถูกลากออกมาเคลียร์ข้างนอกเนี่ยทั้งโดน บีบคอกับชกต่อยถูกตบไปสองที
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
พนักงานแจ้งผมว่าพี่ลูกค้าถอดเสื้อเต้นอยู่ในโลเนี่ยเชิญออกให้หน่อย
ผมก็ไปเชิญเขาออกมาดีแล้วก็ถูก พวกนายสิบน้องเขานะ

ชากคอเสื้อผมก็ล็อกผมลุมผมนั่นแหละแต่ผมก็เอาเขาเอาเสื้อออกมาดีดี
ผมก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้ใช้กำลังอะไร
นี่ฮะคุณต้นไผ่เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ไปแจ้งความที่สพนิคมอุตสาหกรรมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
แต่เรื่องเงียบมากตอนนี้กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
จากฝ่ายนั้นเป็นตำรวจแล้วก็มีปืน มีพักพวก
เขาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีอาวุธอะไรติดตัวทั้งสิ้น
นี่พอออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนวันนี้
มีพนักงานสอบสวนเรียกไปเจรจากลายเกลี่ยกับคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุที่เป็นตำรวจจริงต้นไผ่เขาบอก

ก็ได้ขอโทษตัวเขา แต่ยังตกลงเรื่องการเยียวยากันไม่ได้
เขาก็เลยบอกขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนเอาไว้ก่อน

เขาบอกเป็นตำรวจจริงอะคุณต้นไผ่เขาบอกอะไกลเกลี่ยกันแล้วอะ
คือพี่เอาไงเป็นตำรวจแล้วก็เลยถอดเสื้อเต้นในผับ
ได้ งี้ อืมคุณผู้ชมบอก top form เหมือนกันนะช่วงเนี้ยก็คงเมานั่นแหละใช่ไหม
ท็อปฟอร์มเลยนะ ท็อปฟอร์มเหมือนกันเครื่องแบบนี้